บอกว่ากัญชัยแจงโหนกระแสไม่ได้เข้าข้างการ
แค่ไม่อยากให้แม่ลูกตีกันถึงกับลั่น
คุณแม่งงมาก
คือมันกลายเป็นดราม่าในโซเชียลอะค่ะ
คือบอกว่าคุณพี่หนุ่มเข้าข้างคุณการ
หลังจากเชิญน้องเสือแล้วก็แฟนสาวมาออกรายการ

เพราะว่ามันมีกระแสออกมา

กดรหัสตัวเองผิดเธอฉันเลยใช้วิดีโอคอลหาเธอไม่ได้

พี่หนุ่มยังไงบ้างวันนี้พี่ที่เป็นกระแสออกมา เรื่องแบบเข้าข้างคุณการอะไรอย่างเงี้ย หรือเปล่าเอาง่าย

พี่หนุ่มสัมภาษณ์ไปสัมภาษณ์มาเนี่ยมีการไปเข้าข้างคุณกา

ไม่ใช่ไม่ได้เข้าข้างการเลย
บอกว่าจะขอสัมภาษณ์ตั้งแต่ครั้งแรกเลยที่มีข่าวออกมา
ทีนี้ตอนนั้นเขายังไม่พร้อมพอหลังจากนั้นเนี่ยเขาก็ติดต่อมาอีกครั้งหนึ่ง
เขาติดต่อกลับมาเองว่าเขาพร้อมแล้วที่จะมาออกวันนี้ พี่ก็อะโอเค อืม
งั้นก็มาออกแต่พี่ขอไม่เอาเสือขึ้นนะ
พี่ขอไม่เอาเสือขึ้นนะเพราะมดดำเราทำงานเรารู้กันอยู่แล้วว่า
กรณีที่เราเอาแบบเหมือนมันเป็นเรื่องปัญหาภายในครอบ
เอาลูก มาด่าแม่มันไม่เหมาะสม อะเอา ตรงๆ อืม เออ ถูก อะ เออมันไม่ เหมาะสมในรายการอะ มดดำก็รู้ถูกไหมเราก็จะ ไม่ทำกันแบบนี้อยู่แล้วในวงการ ทีวีอะไรอย่างเงี้ย เออเสร็จปุ๊บเนี่ยก็ขอว่าอย่าเลยอย่างเงี้ยแต่ทีนี้ ครับ อ่าฮะ อืม
เสือเขาบอกเขาขอขึ้นเขาขอขึ้นด้วยเพราะว่าเขาต้องการจะชี้แจง
ในมุมของเขาเพราะเขาไม่เคยพูดมาก่อน ทีเนี้ยพี่ก็มองว่าอะโอเคถ้าอยากจะขึ้นก็ขึ้นแต่พี่ก็ขอนะบอกว่ายังไงซะแบบเออก็มันเป็นเรื่องของคดีความแล้ว

ก็ขอให้แบบเผลาเพราะมันไม่ดีในการที่แบบลูกจะมาด่าแม่ออกทีวี

ก็ถามเขาว่าเออเนี่ยต่อไปจะคบกันอีกนานไหม
คิดว่าดรีมคิดจะคบกับเสืออีกนานไหม
เขาบอกว่าคงจะคบไปเรื่อยตอบไม่ได้
ส่วนเสือพี่ก็ถามจะคบอีกนานไหม
พี่เขาบอกก็คบไปเรื่อยอยากให้เป็นนานที่สุดอะไรอย่างเงี้ย
พี่ก็เลยหยิบคำถามปลายเปิดอันหนึ่งมาถามว่า

เราต้องเลิกกับผู้หญิงคนนี้ไปอะแล้วแม่ล่ะแม่ที่เขาดูเรามาเป็นแบบ
มายี่สิบกว่าปีเนี่ย คือพี่ถามแบบนั้นเพราะต้องการจะดัก
จะรู้ว่าเราจะกลับไปมองหน้าเขาได้ไหม เออเพราะฉะนั้นเนี่ย อืม
วันนี้เป็นไปได้ไหมถ้าเกิดเราทั้งหมดเนี่ย
จะมานั่งคุยกันมีคนกลางแล้วไปเคลียร์กันซะ

เสือต้องแต่งงานกับดรีมแน่นอนพี่เชื่อว่าต่อให้เสือโกรธแม่ยังไง
ก็คงอยากให้แม่กับพ่อมาร่วมงานด้วยอยู่แล้วล่ะ
อนาคตเราไม่รู้ไง ถูกป่ะ เออแต่ทีเนี้ยไอ้ตัวพี่เองก็ถามไป ครับอือฮึ
เปิดแบบนี้เอาไว้ทีเนี้ยมีบางคนก็มองว่า
อะไรนะเขาก็ด่าที่มันว่าแบบเนี่ยแม่
พ่อแม่ไม่ใช่เจ้าชีวิตของลูกนะไม่ใช่อะไรอย่างนี้
ทำไมต้องแบบเออยังมีความคิดแบบนี้กันอยู่ทำไมถึงอะไรอย่างเงี้ย
ซึ่งพี่ก็เลยบอกว่าวันนี้พี่ก็เลยไลฟ์ของพี่
ก็ชี้แจงข้อเท็จจริงไปแล้วพี่ก็ยังยืนยันว่า
พี่เป็นคนหนึ่งซึ่งยังยืนยันคำเดิมว่า
พ่อแม่ไม่ใช่เจ้าชีวิตลูกไม่ใช่เจ้าของชีวิตของลูก
แม้กระทั่งมายูเองอะมดดำ
สังเกตได้ว่าพี่จะไม่ค่อยลงรูปลูกเลย
เพราะอะไรรู้ไหมเพราะว่าแต่ละครั้งที่พี่จะลงอะ
พี่ต้องถามเขาก่อนว่า ป๊าป๊าลงได้ไหม
หนูป๊าป๊าหนูอนุญาตป๊าป๊าไหม
เพราะมันคือสิทธิ์ของเขาถึงเขาจะอายุแค่เจ็ดขวบ
นี่คือการเคารพสิทธิ์ซึ่งกันและกัน ฮะ

คือการเองก็ต้องเคารพสิทธิ์ตัวลูกเหมือนกัน
ถ้าลูกจะมีแฟนแล้วคุณให้อะไรบางสิ่งบางอย่างเข้าไปแล้ว
คุณจะเอากลับคืนมามันก็คงจะไม่ได้

สิทธิ์ของของมนุษย์พึงที่พึงจะมีของตัวเองเป็นสิทธิ์ของตัวเองอะ
แต่มันก็ยังคงมีสถาบันครอบครัวอยู่ด้วยเหมือนกัน
เข้าใจไหม อยู่ในครอบครัวเดียวกัน ครับ

แต่อย่างน้อยเนี่ยไอ้เรื่องของความพ่อแม่ก็มี
ไม่ใช่ว่าปัจจุบันนี้กูไม่เอาพ่อแล้ว

ต่อให้เป็นใครก็แล้วแต่วันนี้คือ

แต่เอาลูกอะลูกมาบอกว่าแม่อย่างนู้นแม่
ตามทีวีมันไม่มีใครทำกัน
เราไม่รู้นะเราก็เราเชื่อว่าพวกเราก็ทำอาชีพคนทำทีวี

แม้มันจะยังไงก็แล้วแต่เราไม่ทำกัน ถูก

เราจะเขียนบทแม่ที่แบบว่าอย่างนู้นอย่างนี้

มันก็ต้องมีคำสอนตอนจบถูกต้องไหมล่ะ

ก็คือตัวเสือเขาก็ยืนยันว่าเขาจะคืนแม่เขา ค่ะ
เขาจะคืนแม่อะไรอย่างนี้ก็คือไม่ได้มีอะไร

เขาก็ไปร้องว่าอยากให้การเนี่ยไปหาหมอ

อย่างเงี้ย เพราะตัวเขาเองกับน้องเขาเนี่ยก็รู้สึกลำบากอะไรเงี้ยพี่ก็เห็นใจ

ก็ต้องว่าไปเรื่องของบริบทของการที่ว่า

ทุกอย่างต้องเป็นไปตามครรลองของกฎหมาย

แล้วยังไงอะมันสามารถคุยกันได้ไหม

ถ้าวันหนึ่งคุณยังต้องคบกันอยู่แล้วเสือ

ถูกป่ะมดดำ อืมอืม

ทุกอย่างอนาคตมันก็ไปกันได้ไกล อื

ทุกคนรู้จักการหมดว่าการเป็นคนแปลก
การเป็นคนที่แบบเวลาพูดจาอะไรการไม่สนใจใคร

คือการเป็นคนแบบนี้ก็ต้องยอมรับบริบท

แต่แน่นอน เขารักคนนี้เราก็มีหน้าที่ต้อง
ต้องดูเฝ้ามองแล้วก็รักไปด้วย

แค่ปลอบใจ มีคนถามพี่ว่า อืม

ทำไมไม่เข้าข้างดีมถ้าลูกมึงโดนอย่างดีมมึงทำจะทำยังไง

พี่จะบอกว่ามายูตอนนี้แม่ฝ่ายชายเขาด่าหนูแบบนี้นะ
ว่าหนูเนี่ยขายตัว เออหนูจะอยู่กับผู้ชายคนนี้ได้ใช่ไหมเออเขา อืม
พ่อแม่เขาไม่ยอมรับหนูจะอยู่ได้ไหมถ้าหนูอยู่ไม่ได้
เดี๋ยวป๊าจะไปคุยให้หรือถ้าหนูจะคิดว่าเออหนูอยากจะทนอยู่ต่อไป
ทั้งทั้งที่ครอบครัวเขาไม่รับเรา ป๊าก็จะไปคุยให้ว่าเฮ้ย อืม
ลูกสาวผมไม่ได้เป็นแบบนั้นนะ ลูกสาวผมเป็นอย่างนี้นะอะไรอย่างเงี้ยอืม
คือก็คงต้องมีการพูดคุยกันให้มันเคลียร์กันไปก่อน
แต่ถ้ามันจบกันไม่ได้ก็เดี๋ยวค่อยไปพึ่งข้อกฎหมาย
อะไรแบบเนี้ยมันมันต้องอยู่ในบริบทของการคุยกันก่อน
เพราะว่าเราก็ต้องดูด้วยว่าลูกเราเนี่ยมันจะคบกันต่อไปไหม อืม อืม
เรื่องเรื่องมันมันเป็นเรื่องในภายในของเขาอะ
อืมมันเป็นเรื่องครอบครัวของเขาเรื่องเงินเรื่องทองเรื่องอะไรของเขา

อะคุณอยากจะบอกอะไรเขาบอกว่าเป็นกระแสที่แบบว่านี่คุณเข้าข้างกา
แบบไปเข้าข้าง เอียง เกินอะคุณจะว่ายังไงพิธีกรยอดเยี่ยมผู้บุคคลที่มีอิทธิพลแห่งปีเอาว่าไป เอียงเอียงเขาบอก เอียง ก็สุดยอด
ตอบง่ายเลยตอบง่ายเลยครับคือโดยบริบทแล้วเขาใช้คำว่าบริบทบ่อยเลยนะ

ข้อเท็จจริงแล้ววันนี้คือพูดง่ายๆนะ
คือตัวการเขาไม่ได้อยู่ในรายการด้วย

ก็ยังยืนยันว่าพ่อแม่ไม่ใช่เจ้าของชีวิตลูก

ซึ่งตรงนี้เนี่ยน้องเสือเขาเข้าใจไหมครับพี่หนุ่มฮะ

แต่แต่มันก็เป็นสิ่งที่พี่ก็พยายามแบบบอกบอกเขาไปอะ
ว่าคือคือเสือมันอายุยี่สิบห้าเอง

วันหนึ่งเขาอาจจะเลิกกับดีมก็ได้แล้วเขาจะกลับไปมองหน้าแม่ยังไง อืม
แค่นั้นเองวันนี้ถ้าเกิดเขาคุยกับทางทางฝั่งของของแม่

วันนี้คือแม่เองก็ไม่ควรไปด่าดีมนะ
แล้วไม่งั้นดีมเขาจะเอาเรื่องแบบนี้นะแม่พอได้แล้วแม่เห็นกับเสือได้ไหมอะไรเงี้ย ก็ให้มันจบจบไปอะไรอย่างเงี้ยพี่ ว่ามัน เป็นทางออก ที่ดีไง แต่ทีนี้อยู่ที่การจะฟังหรือเปล่าทั้งนี้ทั้ง นั้นอยู่ที่อือฮึ โอเค ถ้าเป็นอย่างนั้นได้ก็ดีฮะ ค่ะ ถูก
อยู่ที่การคนเดียวว่าการจะฟังเพราะการก็ไปเสียเขาแรงอยู่ การก็ไปเสียเขาแรงอยู่อันนี้ ใช่การก็แรง
แต่พี่แต่พี่ก็เชื่อว่าบางทีการก็อาจจะไปฟังคนอื่นๆมาในมุมกลับเหมือนกันนะทำให้
โมโหโกรธบีมจากใครไปปั่นอะไรหรือเปล่าก็ไม่รู้ ไม่แต่ลูกเขาก็ออกมาสองคนเลยไงเธอตอนนี้ไม่ใช่ลูก

กับคุณการบ้างไหมคะ อืม อ่า ค่ะ โอ้พี่หนุ่มบอกว่าแบบโดนด่าเหมือนกัน ไม่ได้คุยเลยไม่ได้คุยเลยไม่ได้คุยกับการเลย ไม่อยากคุยด้วย คุยเดี๋ยวด่ากูอีก
เพราะว่าการเขาบอกว่าเหมือนบางทีเขาบอกสมุดบัญชีเอาไปขโมยเอาไป
แล้วไปเบิกเงินได้ยังไงอะไรมันก็เป็นประเด็นอยู่เยอะเหมือนกัน
ถูกต้อง ไม่มันก็มีประเด็นที่ว่าพี่อะจะจะจะหยุดเล่นทวิตเตอร์อะไรอย่างเงี้ย ไอ้ไอ้เนี่ยไอ้เนี่ย อ่า
ไอ้เนี่ยก็ใช่เพราะพี่ไลฟ์ไปบอกว่าพี่อาจจะแบบ
เพลาๆทวิตเตอร์อาจจะหยุดหยุดสักพักนึงอะไรเงี้ยเพราะว่ามัน
บางทีมันไปดูแล้วบางอย่างมันก็ดูรุนแรงอะอะไรอย่างนี้
แต่พี่เข้าใจเขานะพี่เข้าใจบริบทของทุกๆคนที่เขากำลังมองนะว่า
เขาก็อยากให้เข้าข้างการอยากให้เข้าข้างดีมบ้าง
ทำไมไม่เล่นการทำไมไม่อัดการไปขอให้เขาแบบ
ไปไก่เกลี่ยทำไมไปลอมชอมทำไมอะไรอย่างเงี้ยเออ
คือพี่กลับไปทำอีกทีพี่ก็ยังยังทำแบบเดิมนะ อืม
พี่ยังยังทำแบบเดิมนะว่าว่าคือเรื่องนี้พี่บอกตรงนะ
พอมีประเด็นเกิดขึ้นเนี่ยพี่ถึงขั้นโทรไปหาพี่ยุทธเลยนะ
โทรไปถามพี่สรยุทธ์เลยนะว่าพี่ยุทธ์ผมปรึกษาหน่อย
สิ่งที่ผมทำไปวันนี้ผมมันพลาดหรือเปล่าผมผิดไหมมองมุมผิดไหม
พี่ยุทธก็ตอบบอกว่าไม่หนุ่มทำถูกแล้วเพราะมันคือเรื่องของครอบครัว
คือถ้าหนุ่มไปพูดว่าให้ลูกเขาฟ้องแม่เนี่ยหรือให้เล่นงานแม่เนี่ย
อันนี้ยิ่งกว่านี้อีกนะหนุ่ม เออ อืม แล้วเป็นครอบครัวเขาด้วยเนาะ ใช่
ไม่หรอกยังไงคนไทยเราอะเราคือเขาแม่จะยังไงก็แล้วแต่เราทำละคร
แม่ขี่เหล้าเมายา แต่ตอนแต่ตอนจบแม่ก็คือแม่ แม่ก็คือแม่
คือคืออย่างนี้พี่เข้าใจคนที่ต่อว่าต่อขานนะว่า
ทำไมไม่เล่นงานการทำไมไม่เห็นใจอะไรอย่างนี้
เออเนี่ยเสือเขาตรงนี้แต่คนเหล่านี้ต้องคิดเยอะๆนะครับ
คือคิดไกลๆว่าถ้าวันหนึ่งอนาคตเราไม่รู้ว่าเสือจะเลิกกับดรีมหรือเปล่า
เพราะเสือเพิ่งยี่สิบห้า อีกห้าปีสิบปีเราจะมั่นใจได้ยังไงว่าเขาจะไม่เลิกกันหรือเปล่า อืม
หรือเขาคบกันมันก็ดีถูกไหมฮะแต่ถ้าเขาเลิกกันไปเสือจะเดินกลับไปหาแม่ยังไง
ถูกป่ะ เออ อันนี้ก็ต้องนึกถึงเสือด้วยต้องต้องปลายปลายเปิดไว้ให้เสือเขาด้วย น่าเป็น คำถามที่ต้องอืม
ใส่ไข่ สด ใหม่ ให้เยอะ